มาดูคลิปที่โอ้โหกลายเป็นเรื่องดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลนะครับ
คลิปที่หนุ่มส่งอาหารคนหนึ่งรูปร่างท้วมเนี่ย
ถ่ายตัวเองไว้ไลฟ์แล้วก็บอกว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยถูกเท
เพราะว่าลูกค้าสั่งอาหารแล้วลูกค้าไม่รับอาหาร
ที่ไม่รับอาหารเพราะว่าร้านที่หนุ่มส่งอาหารไปซื้อมันปิด
แต่หนุ่มส่งอาหารก็ถามลูกค้าแล้วนะเอาอีกร้านได้ไหม
ลูกค้าก็บอกได้เอามาเขาเลยควักเงินในกระเป๋าที่มีอยู่ห้าร้อย
จ่ายไปตั้งสี่ร้อยกว่าบาทแต่พอมาถึงให้มือให้กับมือลูกค้าลูกค้าไม่เอา
นี่ไงแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยเหลือทั้งเนื้อทั้งตัวอยู่หกสิบบาท
มันเป็นความผิดของผมเหรอแล้วร้องห่มร้องไห้เยอะมากเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยนะฮะคลิปนี้ก่อนนะฮะ เชื่อไหมผมมีตังค์ห้าร้อยผมซื้อของไปสี่ร้อยกว่าบาท ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยตอนเนี้ย ไม่มีตังค์ติดตัวเลยเหลือตังค์ติดตัวหกสิบบาท แล้วมันสั่งเสร็จปุ๊บมันบอกไม่เอาให้ไปเคลมกับบริษัท มันถามว่ากูจะกินอะไรกูมีกินไหม
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆ เนี่ยโอ้โหเขาไลฟ์แล้วก็เป็นคลิปที่ยาวออกมา สาม นาทีกว่านะครับ ค่ะ

ตัวเขาเองก็ร้องไห้โฮไปด้วยเล่าให้ฟังบอกว่ามีเงินติดตัวอยู่ห้าร้อยบาท
ซื้อของไปทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบ บาท เหลือติดตัว หกสิบ บาท
แต่ลูกค้าไม่เอาสินค้าเขาทำอะไรผิดของก็ซื้อให้จนไม่เหลือเงินกินข้าว
แต่กลับมาอ้างว่าให้ไปเคลมบริษัทเอาเองสิ
คือเขาบอกว่าลูกค้าบอกเขาแบบนี้ว่าไอ้ที่ไม่รับของเนี่ย
พนักงานก็ไปเคลมกับบริษัทของตัวเองสิ

ก็ในเมื่อคุณไปซื้อมาอีกร้านซึ่งมันไม่ใช่ร้านที่ฉันสั่งไปตอนแรก
คือเขาก็อธิบายในคลิปเหมือนกันนะว่า เขาก็ ไปร้าน ที่ลูกค้า สั่งแล้วเอาไม่เป็นไร เอาพอเอา เสร็จปุ๊บสั่งกับข้าวเพิ่ม
แต่ร้านมันปิดเขาก็เลยขออนุญาตลูกค้าบอกว่าซื้ออีกร้านได้ไหม
ลูกค้าก็บอกได้ได้ไหนว่าได้ล่ะพอไปส่งให้ถึงมือลูกค้ากลับไม่เอา
ก็เลยกลายเป็นความเดือดร้อนและพอเขาโพสต์คลิปนี้ไป
โอ้โห คนเข้ามาแสดงความเห็นใจแล้วก็ ความช่วยเหลือเนี่ย
หลั่งไหลเข้าไปถึงผู้ชายคนนี้
คือคนโอนตังไปช่วยผู้ชายคนนี้เยอะมากนะ เพราะเขาบอกเขาไม่มีเงินไงใช่ครับ
ทุกคนก็แบบระดมโอนเพราะว่าสงสาร
แล้วตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาคือทุกคนในโลกโซเชียลกลายเป็นโจมตีลูกค้า
แต่ทีนี้ต้องฟังความสองข้างครับเพราะว่าลูกค้าที่สั่งอาหารจากพนักงานคนนี้
ออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ระบุว่าได้สั่งอาหารจริงจากร้านเจี๊ยบรสดีเด็ด

แต่พบว่าพนักงานบอกว่าร้านปิด

และพนักงานก็ถามว่ายังรับอยู่อีกหรือไม่
ตัวลูกค้าเองก็ตอบว่ารับ

ไปซื้อจากร้านรสดีเด็ดบายนบ

แล้วก็ไม่ใช่ร้านเจี๊ยบรสดีเด็ดสาขาอื่น
แต่อย่างใดเลยแต่มันคนละร้านเลย
จากนั้นก็พบว่ารายการอาหารที่สั่งไปไม่ถูกต้อง
และก็ไปซื้อจากร้านอื่นแทน
แล้วก็ยังพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าด้วย
โดยพูดกับลูกค้าบอกว่าไม่ต้องส่งฮะ
เดี๋ยวแดกเองก็ได้แล้วก็วางสายไป
ลูกค้าก็เลยเข้าใจอ๋อพนักงานคงไม่ส่งแล้วมั้ง
ก็เลยไม่ได้ลงไปรับสินค้าไม่ได้ลงไปรับอาหาร

ทำไมลูกค้าถึงไม่ลงมารับของ

ก็เห็นน้องพูดว่าไม่ส่งแล้วจะแดกเองไม่ใช่เหรอ

พี่ก็นึกว่าน้องกลับไปแล้วซะอีก
นึกว่าน้องไม่ต้องการส่งของให้พี่แล้ว
พูดจาแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง
ไม่เคยเจอคนส่งอาหารบริการแย่ขนาดนี้มาก่อน

ว่าพี่ไม่ต้องการรับอาหารที่สั่งครั้งนี้แล้ว
จากนั้นนะครับคนส่งอาหารก็โวยวายขึ้นมาเลย
ว่าซื้อของไปหลายร้อยบาทจะให้ทำยังไง
ตัวลูกค้าเองเขาก็บอกไปบอกว่า
แต่ว่าเรื่องชดเชยก็เป็นการเคลมของพวกน้องเองนะ
แล้วก็จะบอกไปบอกว่า ลูกค้าก็มีสิทธิ์ไม่รับอาหาร
เพราะว่าอาหารที่พนักงานซื้อมา
มันซื้อมาคนละร้านซื้อมาจากที่อื่น
จากนั้นนะครับก็วางสายกัน
แต่ได้ยินเสียงโวยวายอยู่หน้าบ้าน

ว่าเขาร้องไห้โวยวายอยู่หน้าบ้านเนี่ยฮะ
แล้วก็มีการสรุปบอกว่าประสบการณ์การใช้บริการ
ครั้งนี้เสียเวลาทั้งปวดหัวและน่าโมโหมาก
อาหารก็ไม่ได้กินโดนด่าอีกต่างหาก

ถามว่าใครล่ะจะกล้ากินกับอาหารที่มาส่งบ้าง
ไม่รู้แหล่งที่มาของอาหารเลยไม่ใช่ร้านที่ฉันสั่ง
เจอคนส่งหมกเม็ดแบบนี้
หน้าตาคนส่งกับในแอปก็คนละคนด้วย

ตอนหลังโทรไปสอบถามร้านนบรสดีเด็ด
เขาก็บอกว่าร้านเขาไม่มีข้าวหน้าเนื้ออบ
อ้าวแล้วที่พนักงานเอามาส่ง
และอ้างว่าไปซื้อจากร้านนบรสดีเด็ดเนี่ย
ตกลงแล้วไปซื้อมาจากร้านไหน

ขอโพสต์เฟซบุ๊คไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นก่อนนะครับ
เพราะว่าติดต่อคอร์เซ็นเตอร์ของเก็ตฟู้ดไม่ได้

ไม่มีพนักงานบริการทางโทรศัพท์เลย

เฟซบุ๊คของพนักงานส่งอาหารรายดังกล่าว
ก็ถูกลบไปแล้วหมายถึงเฟซบุ๊คของคนเมื่อกี้นะ
ใช่นี่ตอนแรกนะก่อนที่ถูกลบ
เขาเขียนว่าเพื่อความสบายใจของผมและครอบครัวไง
ใครที่โอนตังค์ให้ผมให้ส่งเลขบัญชีมา

แล้วก็บอกว่าไม่รับเงินตรงนี้ที่คนโอนมาช่วยเหลือ

แต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมนอกจาก เฟซบุ๊ก ปิดไปแล้ว
เขายังไม่ได้โอนกลับคืนให้คนที่โอนช่วยเหลือเขานะ
คนในโลกโซเชียลดราม่าเรื่องนี้เยอะมากเลยนะฮะ
บางคนบอกว่าโชคดีที่ฉันฟังความสองด้านก่อน

ใจบุญมีเยอะนะในสังคมแต่ว่าก็ต้องพิจารณาให้ดีนะ
เคสไหนเดือดร้อนและต้องการได้รับความช่วยเหลือจริง
ใช่ค่ะเวลาฟังข่าวก็เหมือนกัน
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะฟังให้ครบทั้งสองด้านก่อน